แต่ว่าคราวนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งอำเภอก็คือที่อำเภอชะอวดครับ
ทหารก็ยังคงลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
และวันนี้ลงไปติดตั้งเครื่องกรองน้ำประปาภาคสนาม
รองรับความต้องการน้ำดื่มน้ำใช้ให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วย

ติดตามพร้อมกันกับคุณนันทพรธาวระครับ

ค่ะวันนี้สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราชเริ่มคลี่คลายค่ะ

ซึ่งเป็นจุดรับน้ำยังคงมีน้ำท่วมขัง
ซึ่งน้ำเหล่านี้แหละค่ะจะรอระบายไปที่คลองชะอวดนั่นเองนะคะ
หลังจากนี้คาดว่าระดับน้ำจะลดลงเรื่อยค่ะ
แม้ว่าขนาดนี้ในพื้นที่อำเภอชะอวด
ระดับน้ำจะเริ่มลดลงแล้วจากพื้นที่น้ำท่วมทั้งหมดสิบเอ็ดตำบล
ตอนนี้เหลือพื้นที่น้ำท่วมขังที่ยังน่าเป็นห่วงเพียงสองตำบล
คือตำบลเครงและตำบลท่าเสม็ดนะคะ
โดยส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทางการเกษตร

เนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำจุดสุดท้าย

วันนี้ทีมข่าวได้ติดตามปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย

ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งได้นำเรือท้องแบนลงพื้นที่น้ำท่วมบ้านทุ่งคลาย

นอกจากนี้ยังได้ติดตั้งเครื่องทำน้ำปลาปลาภาคสนาม
ไว้จุดบริการภายในโรงเรียนบ้านควนชิง
หลังพบว่าขนาดนี้ชาวบ้านมีความต้องการน้ำดื่ม
เพราะในพื้นที่ของอำเภอชะอวดเนี่ยฮะก็มีอยู่ที่ตำบลเครง ที่เดียวนะครับตำบลเครงที่เดียวที่ที่ยังน้ำท่วมขังอยู่ นะครับแต่ก็คาดว่าวันหนึ่งถึงสองวันนี้ น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเนื่องจากวันนี้ ไม่มีฝนครับอย่างที่ท่านแม่ทัพภาคที่สี่พูดนะครับเราจะต้องผ่าน วิกฤตตรงนี้ไปด้วยกัน
โดยทหารจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน
นอกจากการช่วยเหลือจากภาครัฐแล้ว
ยังมีทานน้ำใจจากองค์การบริหารส่วนตำบลกำโลนค่ะ
ได้ร่วมกับชาวบ้านจากสี่หมู่บ้านในอำเภอลานสกานะคะ
นำถุงยางชีพกว่าสามร้อยชุดมามอบให้กับอบตท่าเสม็ด
พร้อมให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยค่ะ

เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ชาวบ้านได้รับถุงยางชีพนะคะ
และหลังจากประสบน้ำท่วมตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา

การช่วยเหลือนั้นยังเข้าไปไม่ทั่วถึงในส่วนที่อยู่ลึกนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่นั้นที่นี่เป็นผู้สูงอายุ
พวกเขาบอกว่าช่วงน้ำท่วมนั้นต้องอดมื้อกินมื้อ
เนื่องจากไม่ได้ตุนข้าวสารอาหารแห้งเก็บไว้
สำหรับอบตชะอวดมีทั้งหมดสิบเอ็ดตำบลค่ะ
ดูแลครอบคลุมเจ็ดสิบแปดหมู่บ้าน
ซึ่งการเยียวยาอาจยังไม่ทั่วถึงโดยเฉพาะข้าวสารอาหารแห้ง
เพราะช่วงน้ำท่วมนั้นชาวบ้านไม่สามารถออกไปภายนอกชุมชนได้
ขณะนี้อบตนางหลงจึงได้ตั้งโรงครัวไว้ที่วัดพรุบัวค่ะ
เพื่อทำอาหารแจกจ่ายให้กับชาวบ้านวันละสองพันกล่อง
พร้อมประกาศขอความช่วยเหลือเรื่องวัตถุดิบประกอบอาหาร
และจุดที่ที่ฉันอยู่ในขณะนี้นะคะก็คือบริเวณบ้านควนชิงค่ะ
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่จัดตั้งให้เป็นศูนย์อพยพสำหรับชาวบ้าน
ที่ยังไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่บ้านของตัวเองได้นะคะ
ขณะนี้มีครอบครัวที่อาศัยอยู่ในศูนย์อพยพแห่งนี้ประมาณสิบกว่าครอบครัวนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวบ้านหมู่ที่หกเป็นเด็กผู้หญิงรวมถึงผู้ป่วยติดเตียงนั่นเองค่ะ
ที่นี่ยังเป็นศูนย์ที่จะรับทำอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่ประสบภัยด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยในพื้นที่อำเภอชะอวดนะคะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ